คุณผู้ชมครับในรายงานพิเศษนะครับในโอกาสเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปี
ชาการนายกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ซึ่งในตอนนี้เราจะมีเรื่องราวของหนังสืออยู่หนึ่งเล่ม
จากทั้งหมดสี่เล่มครับที่มีการจัดทำขึ้นในวาระพิเศษนี้ครับ
ที่มีการรวบรวมความประทับใจของคนที่เคยร่วมงาน

ติดตามได้พร้อมกันจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมครับ
มีคนไทยที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกก่อนหน้านี้ ยี่สิบเจ็ด คน
นับตั้งแต่คนไทยคนแรกคือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เป็นพระองค์แรกที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
หลังจากนั้นก็มีเรื่อยๆมาปีละคนสองคนมานะฮะก็
มาถึงคุณกัมพลเป็นเป็นคนที่ ยี่สิบแปด ของคนไทย
ที่ได้รับการยกย่อง แล้วก็เป็นสามัญชน
ซึ่งในจำนวน ยี่สิบแปด คนนี้มีสามัญชนเพียงไม่กี่คนล่ะครับ
นอกจากมีประวัติมีผลงานของท่านแล้ว
ก็มีวิธีคิดของท่านนะครับ
มีมีเรื่องราวมีงานที่ท่านได้ทำไว้ในการไปสร้างโรงเรียนต่างๆ

คณะกรรมการจัดทำหนังสือที่ระลึกเนี่ยนะ
ก็ ซึ่งมีผมเป็นร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วย
แล้วผมได้รับผิดชอบทางด้านหนังสือ เล่มเล่มนี้
คือรวมบทความที่เป็นปาตกถาของ ยี่สิบหก ท่าน
ได้มาพูดในงานวันกัมพลวัชรพล
และยังมีหนังสือเล่มอื่นนะครับ
หนังสือประวัติโดยละเอียดของผอ.กัมพล
หนังสืออะไรที่ประกอบหนังสือการ์ตูนสำหรับเด็ก
ซึ่งในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ทั้งร้อยหนึ่งแห่งที่มีอยู่แล้ว
และสร้างเพิ่มอีกสิบแห่งเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งเนี่ย
ก็จะมีหนังสือนี้ให้ไปกระจายไปทั่ว
ให้ทุกคนได้ ศึกษาได้หยิบไปใช้ประโยชน์
หนังสือ ยี่สิบแปด คนไทยบุคคลสำคัญของโลก
ได้รวบรวมประวัติบุคคลสำคัญที่ทรงได้รับการยกย่อง

รวมทั้งคุณงามความดีที่บุคคลสำคัญได้เสียสละ
และปฏิบัติอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อส่วนรวม
โดยในส่วนของนายกัมพลวัชรพล
ได้รวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับแนวคิด ปรัชญา
และเรื่องราวของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่ท่านได้สร้างเพื่อส่งต่อการศึกษาให้กับเด็กๆในชนบทด้วย
ส่วนหนังสือรวมปาฐกถาพิเศษ
เนื่องในวันกัมพลวัชรพล ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน
จะมีบทปาธกฐาของบุคคลสำคัญ ยี่สิบหก คน
โดยเนื้อหาปาฐกถาแต่ละปี
จะเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม
ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาและอาเซียน
มีบุคคลหลากหลายท่านที่มาร่วมแสดงปาฐกถา
เช่น ดรสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
นายสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน
กัมพลวัชรพลคนของโลก ยี่สิบแปด คนไทยบุคคลสำคัญของโลก
รวมปาฐกถาพิเศษเนื่องในวันกำพลวัชรพล

และกัมพลวัชรพล บุคคลสำคัญของโลก
เป็นหนังสือทั้งสี่เล่มที่ไทยรัฐได้จัดทำขึ้น
เพื่อยกย่องและรำลึกถึงคุณงามความดี
การดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของ

ทั้งในด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน เป็น

เป็นคนมีเมตตา นะครับ

เป็นคนตัดสินใจได้ฉับพลันและถูกต้องด้วย
ท่านเป็นคน ง่ายๆนะครับ ท่านแล้วก็เปิดกว้าง ให้อิสระแก่การทำงาน
สิ่งที่น่าประทับใจ อย่างยิ่งก็คือโดยฐานะในฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ย
ท่านก็มีการคบหานะครับสมาคมกับผู้คนกว้างขวาง
ในขณะเดียวกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เราทำเนี่ย
มันก็ย่อมมีบางครั้งบางคราวที่มีผลกระทบ
ต่อการทำงานหรือเหตุการณ์หรือการวิพากษ์วิจารณ์อะไรแก่ผู้ที่ ท่านรู้จักมักคุ้นนะครับ
แต่ท่านก็ไม่เคยมาห้ามเราว่า อย่าไปว่าคนนั้นอย่าไปว่าคนนี้
ท่านบอกว่าถ้ามันมีเหตุผลมีเรื่องมีราวที่เกี่ยวข้องก็ว่าไปตามเนื้อผ้า
อย่าขอเพียงแต่ว่าอย่า อย่าใช้อย่าทำอะไรด้วยอคติ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่เป็นเสียงสะท้อนของบุคคลรอบกายนะคะ ถึงผอ.กัมพลที่เป็นบุคคลสำคัญ
ทั้งวงการการศึกษา แล้วก็วงการสื่อสารมวลชนเป็นบุคคลสำคัญของ